มาดูเรื่องนี้ดีกว่าผมว่าคุณผู้ชมน่าจะกระชุ่มกระชวย
นะฮะ ใช่สิ นะฮะผมพาไปที่แรกนะฮะไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปจำลองไอ้ไข่ เหรอ

อันนี้อยู่นครสวรรค์ถึงแม้จะมีดราม่ากันไปแต่ว่าก็ยังมีอยู่แหละนะฮะ
อันนี้วัดหนองกระทุ่มอำเภอลาดยาวนครสวรรค์
เขานำไอ้ไข่มาตั้งเอาไว้ที่นี่ครับเป็นสาราหลังเล็กนะฮะหน้าสาราการประเรียน
ชาวบ้านก็ คือ มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคุณถึงแม้จะเป็นรูปปั้นจำลองอะไรก็ตามที

ตั้งปุ๊บแล้วก็ไปปั๊บแล้วก็มีคนถูกปั๊บอีกอะ
คือมันก็มีคนถูกมันก็ปากต่อปากอะเนอะพอมีคนถูกก็เขาก็ไปกันอีกอะนะ
ที่วัดนี้เขามีการทำพิธีบวงสวงเบิกเนธไอ้ไข่ไปแล้ว
วันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็ไปดูกัน
แล้วก็ถูกรางวัลสามตัวหน้าสามตัวท้ายถูกลอตเตอรี่นะฮะ
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าเอาก็มันถูกนี่แสดงว่าไอ้ไข่ก็ต้องให้โชคเขาได้สิ
ชาวบ้านก็มาบ้างทีนี้ก็มาขอบ้างนะเขาก็ได้จากก้านทูบอันนี้ครับคุณผู้ชม
นะฮะนักข่าวเราก็เลยถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูนี่ฮะก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะฮะ
ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมเผื่ออะเผื่อใครจะโชคดีเหมือนคนที่นี่
ที่นครสวรรค์เขาบ้าง นะฮะทีนี้ไปต่อที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ ค่ะ
บรรยากาศในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคึกคักเหมือนกันแหละนี่ฮะ
แห่ไปขอโชคลาภกันบางคนก็ขอเรื่องการงานธุรกิจก็ว่ากันไป
บางคนก็ต้องขอโชคลาภแหละนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีเยอะนะฮะ
พ่อปู่ฤษีพรมเมษกุมารเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนเทพทันใจ
แม่กระซิบนะใครสะดวกแบบไหนศาสตร์ไหนก็แล้วแต่แต่นี่แหละครับ
ถ้าเกิดไปที่นี่ ถ้าไม่ไปส่องตรงนี้ก็คงจะเหมือนไปไม่ถึงนะฮะ
คุณเฮงนะฮะลูกชายคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนักแสดงตลกก็เข้าไปกันบ่อยนะฮะ
พาครอบครัวไปไหว้แก้บนเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไปถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวห้าเจ็ดนะฮะ
ได้โชคครั้งนั้นไปสี่หมื่นห้าพันบาทครั้งนี้ก็ต้องมาอีกครับก็มาส่องอ่าง
น้ำมนต์อันนี้แหละครับนะตัวเลขโสรสลตะนะฮะก็ลอยเด่นเป็นตางานสีแดงแบบนี้
นะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาจับคู่เอาละกันนะครับ นะฮะ ค่ะ
คุณเพ่งได้อย่างผมเพ่งได้อย่างเนาะดวงใครดวงมันแล้วแต่จินตนาการของแต่ละบุคคล
แล้วก็แล้วแต่การจับคู่ด้วยมันมีหลายตัว
เอาส่วนที่วัดสว่างอารมณ์นครปฐมค่ะจุดนี้คนก็ไปแก้บนกันเยอะนะคะ
คุณวชิสารัฐชมขุนทศค่ะเป็นชาวเมืองกาล
เอาไข่ไก่ไปสามพันฟองไปแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
คุณวชิสารัฐเล่าให้ฟังปีที่แล้วมาไหว้ขอพรบนบานสารกล่าว
ขอให้ขายที่ดินในอำเภอทองผาภูมิได้เพราะถ้าขายได้ปลดหนี้ครอบครัวได้เลย
หลังจากนั้นไม่นานค่ะขายที่ดินสำเร็จเลย
แต่เมื่อเกิดโควิดสิบเก้าไม่ได้แวะมาแก้บนเขาห้ามข้ามจังหวัดไง
กระทั่งศพโอกาสเหมาะตอนนี้มาได้แล้ว
รีบมาเลยค่ะมาแก้บนตามที่ตั้งใจเอาไว้
ไข่ไก่ทั้งหมดนี้จะถวายให้กับเจ้าอาวาสนำไปแจกให้โรงพยาบาลและโรงเรียนต่อไปค่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดีมันใช้ประโยชน์ต่อได้กินได้ต่อนะครับ
ไปดูที่บริเวณแผงขายลอตเตอรี่ตลาดสดสวรรคโลกกันหน่อยครับ

ทยอยไปเลือกซื้อเลขมงคลเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องเลย
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าโอ้โห
ทำไมครั้งนี้มันมีเลขมงคลเยอะจังเลย

ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้ก็เลขมงคลเขาว่ากันมาจากครั้งที่แล้ว
มันมันยังคงค้างคาใจอยู่ก็ตามกันต่อพากันไป
บางคนก็ผิดหวังเพราะเลขพวกนี้มันก็ถูกกว้านซื้อไปหมดแล้วล่ะนะฮะ
เยอะแยะมากมายตั้งแต่วันแรกที่นำไปขายกันแล้ว
บางคนก็ไม่เป็นไรเอาเลขไก่เคียงก็ได้
บางทีคนตั้งใจซื้อเลขอย่างมันได้อย่างมันก็ถูกก็มี

ปิดท้ายกันที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

ชาวบ้านและกรรมการวัดเขาดีใจ

เจ้าโทนเป็นแมวดำที่มันชอบไปอยู่ในต่อของต้นตะเคียนเนี่ย
ไปบอกใบ้เลขเด็ดของแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณ
ตอนแรกมันหายไปสามวันนะคุณ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาอยู่ที่วัดอย่างปลอดภัย

เขาว่ากันว่าถ้ามันอยู่แผงไหนแผงนั้นจะให้โชค

เจ้าของแผงดีใจแต่แผงข้างไม่ดีใจไม่มีคนซื้อนะฮะ
นางสำรวยพุ่มสวยกรรมการวัดบอกว่าเจ้าโทนเนี่ยมันติดไปกับรถยนต์คันหนึ่ง
ไปตามหาทะเบียนคันนั้นคือทะเบียนสี่แปดสองเก้าอ่างทอง
เป็นแม่ค้าขายส้มโอคันนี้
คือแม่ค้าขายส้มโอเนี่ยไปจอดรถอยู่ในวัดขายของ
นะฮะขับไปแล้วอ้าวเจ้าโทนมายังไงติดอยู่ในรถมาถึงที่บ้าน
สุดท้ายต้องพากลับมาส่งที่วัดนะฮะ
ทางด้านของนายสุขุมจันแก้วพ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกว่า
ก่อนที่จะประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะ
โทนได้ใบ้ด้วยนะเพราะมันขึ้นไปเหยียบสลากเลขท้าย
นักเสี่ยงโชคเขาเห็นเขาก็ไปเอาที่เจ้าทนเหยียบห้าเจ็ดซื้อไป
ตัวเขาเองก็เก็บเอาไว้แล้วก็ถูกด้วย
แล้วครั้งนี้มันไปอยู่บนแผงนี้เดี๋ยวหมดแผงอีกแน่นอน